ส่วนการวางโครงสร้างใหม่ของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ที่มีข่าวว่าต้องการที่จะวางระบบฟุตบอลเยาวชนทั้งระบบนะครับ
ไม่ใช้โค้ชต่างชาติใช้โค้ชไทยที่จบโปรไลเซ็นต์หนึ่งในนั้นนะครับ
ที่จบโปรไลเซ็นต์หมาดก็คือพี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับ
เรามีการสอบถามเมื่อวานนะครับไปถึงเจ้าตัวว่าสนใจจะกลับมารับงานคุมทีมชาติหรือไม่ครับ
หลังจากที่เมื่อวานนะครับเรามีโอกาสได้สัมภาษณ์พี่ซิโก้นะครับ
อยู่ในข่ายที่จบโปรไลเซ็นต์มาแล้วมีโอกาสที่สมาคมนั้นจะติดต่อไป
แต่ว่าตอนนี้สมาคมเนี่ยยังแค่ให้ข่าวและยังไม่ได้บอกว่า
มีใครที่อยู่ในข่ายบ้างที่จะเรียกให้กลับมารับงานคุมทีม

ซิโก้บอกว่าคนไทยทุกคนถ้าขึ้นชื่อว่าได้มีโอกาสรับใช้ทีมชาติก็
อยากที่จะทำอยู่แล้วนะครับแต่ว่าทุกคนที่จบโปรไลเซนส์มาก็มีฝีมือ
ก็ต้องขึ้นอยู่ว่าสมาคมนั้นจะพิจารณาใครมากกว่า
ลองไปฟังบางช่วงบางตอนของการพูดคุยเมื่อวานครับ
พี่ซิโก้มีโอกาสพูดคุยกับทางพี่เฮงนอกรอบไหมครับ
ยังไม่ได้คุยครับเพราะว่าก็เรียนอยู่ด้วยกันทุกวันอยู่แล้วนะครับครับผมครับ แล้วถ้า
ถ้าพี่เฮงเขามาแบบทาบทามพี่โก้สนใจไหมเอ่ย

ล่าสุดครับทางโค้ชเฮงนะครับวิทยาลาฮากูลประธานเทคนิคของสมาคมกีฬาฟุตบอล
ก็ออกเปิดเผยว่าได้ทำการตั้งหัวหน้าภูมิสอนนะครับ
ทั้งสามชุดก็คือ ยู สิบหก ยู สิบเก้า และ ยู ยี่สิบเอ็ด
ไว้ทั้งหมดแล้วเวลานี้กำลังอยู่ในขั้นตอน
การแจ้งให้กับทางนายกสมาคมพิจารณาแล้วก็ประกาศอย่างเป็นทางการ
ที่ทีมงานของเอ็กโคโนจะถูกปรับลงไปนะครับทำเยาวชน สิบสองถึงสิบสี่ ปี
แล้วก็จะกลับไปช่วยมิรวรรณรายวัช